เหตุการณ์นี้ยังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้เลยค่ะ
กรณีช่างที่เขาโรยตัวลงมาด้านนอกอาคารที่เป็นคอนโดมิเนียม

ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากห้องอื่น
เขาก็ช่วยดึงเข้าไปในห้องแล้วก็ปลอดภัย

มันโดนข้อหานักเลยนะพยายามฆ่าได้เลยกับการก่อเหตุแบบนี้
คือตำรวจบอกว่าก็มีคนที่ต้องสงสัยแล้วแหละ
ก็เรียกมาสอบปากคำแล้วล่ะแต่เขายังปฏิเสธอยู่นะคะ
ทีนี้ก็ต้องหาให้ได้แหละว่าใครก่อเหตุคุณผู้ชม
ล่าสุดตำรวจสพปักเกร็ดตำรวจพิสูจน์หลักฐานนนทบุรี
ก็นำตัวช่างทั้งสองคนที่ถูกตัดเชือกมาจำลองเหตุการณ์
ก็คือในสองกับนายสุธินเนี่ยนะคะแล้วก็หาหลักฐานเพิ่มด้วย
ก็ใช้วิธีเอาเชือกลักษณะที่มันคล้ายกับเส้นที่โดนตัด
โรยลงมาจากดาดฟ้าแล้วก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้
ให้ช่างทาสีห้อยตัวลงไปเหมือนตอนทำงาน
จะได้ตรวจสอบว่าเชือกถูกตัดที่ชั้นไหน
นี่ค่ะ ทีนี้ ก็ต้องดูว่ามันตรงกับที่ในสองเห็นหรือเปล่า ครับ
ว่าคนที่เอื้อมมือมาตัดเชือกอยู่ชั้น๒๑
ก็เลยจำลองเหตุการณ์แบบนี้เลย อืม
ส่วนเรื่องการติดตามตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะผู้กำกับสพปะเกร็ดบอกว่า
ก็สอบปากคำคนที่น่าสงสัยไปแล้วนะ
แต่เขายังปฏิเสธอยู่และเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกครั้งนะ
พยานหลักฐานต่างเนี่ยการเก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุ
หลักฐานมันก็ค่อนข้างจะแน่นหนาพอสมควร
ที่จะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยรายนี้
คือตำรวจบอกว่าก็เนี่ยแค่รอการจำลองเหตุการณ์วันนี้เอง
แล้วทุกอย่างหลักฐานมันจะสมบูรณ์แล้ว
ว่าใช่ไหมชั้นยี่สิบเอ็ดจริงไหมครับผลการตรวจดีเอนเอที่เชือกเนี่ยออกมาแล้วด้วยซ้ำ

ผลออกมาแล้วนะคะ ทางตำรวจก็จะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้น
ก็น่าจะเป็นข้อหาทำให้เสียทรัพย์และข้อหาพยายามฆ่า
นี่สินี่นี่ข้อหานี้
แล้วถ้าไม่มาก็จะเป็นหมายจับเนอะเป็นหมายเรียกก่อนถ้าไม่มาก็จะเป็นหมายจับ
แต่คุณผู้ชมคะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
บุคคลที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้หญิง เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ
คือญาติมารับตัวไปอยู่ที่อื่นเรียบร้อยแล้ว ครับ
ในสองหนึ่งในช่างที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยบอกว่า
ผมกับเพื่อนยังกลัวอยู่เลย ตอนนี้ในจ้างก็ยังไม่ให้ผมไปทำงานบนที่สูงนะ
ดูความพร้อมของผมและเพื่อนก่อน แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไร
ที่จะได้ค่าแรงเหมือนกับงานที่เคยทำอยู่แต่ก็ยังกลัวอยู่ไงคะ
ยังกลัวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่เลย
อยากบอกเขาว่า รับรับสารภาพนะครับ แล้วก็เข้ามามอบตัวอย่าอย่าไปทำอย่างนี้กับใคร มันอันตรายถึงชีวิตครับ